ส่วนเรื่องของคลิปที่มีการเผยแพร่ผ่านโลกโซเชียลมีเดีย

อาจารย์เฉลิมชัยด่าพระพุทธอิสระ

บอกว่าเหนื่อยเลยเหนื่อยที่จะต้องแก้ข่าว
แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหากับพระพุทธอิสระนะคะ
อกจากนี้ก็บอกกับผู้ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วย

เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้จะทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมค่ะ
นายเฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
ผู้ที่สร้างวัดร่องขุนจังหวัดเชียงราย
ได้ชี้แจงกรณีที่มีผู้โพสต์คลิปวิดีโอ
ต่อว่าพระพุทธอิสระวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
โดยยืนยันนะคะว่าอาจารย์เฉลิมชัยและพระพุทธอิสระ

เชื่อว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปเก่า

ที่กล่าวหาว่าอาจารย์เฉลิมชัยเป็นพุทธภานิช
หลังจากนั้นก็มีคนนำคลิปไปตัดต่อ

หวังต้องการสร้างความแตกแยกค่ะ

ผมก็สร้างวัดของผมท่านจะทำหน้าที่ของท่านก็ทำไป
การมงการเมืองอะไรของท่านท่านก็ทำไปไม่เกี่ยวข้องกัน

เพราะว่าที่ผ่านมาได้สร้างวัดร่องขุน
ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกโดยใช้เงินส่วนตัว

รวมถึงเป็นสมบัติของชาวไทยทุกคนนะคะ
ดังนั้นจึงจะอยากที่จะบอกกับมือตัดต่อ
และผู้ที่โพสต์คลิปว่าต้องกล้าเปิดเผยตัว

และอย่านำไปเชื่อมโยงกับเรื่องการเมืองนะคะ